ไปดูอีกหนึ่งเรื่องโอ้โหมันเป็นความเจ็บเป็นความปวด
ที่มาจากแอปพลิเคชัน

แค่เพียงเจ็บนิดนิดนะเจ็บนิดนิดนะเจ็บเหมือนมดกัดนิดเดียวแสบเล็กๆนะแสบเล็กๆนะอีก
นี่ โอ้ได้ยินเสียง อะตบให้หน่อยปั๊บ
คือเป็นความเจ็บปวดที่มาจากแอปพลิเคชัน
คือตบตบไม่ได้ไม่ได้เบามากนะคะตาไหลเลยค่ะ

คือที่ตีไปเนี่ยบางทีอาจจะไม่ใช่เพราะแอปก็ได้

ได้ทีว่างั้นเถอะเป็นความรู้สึกส่วนตัวลึก
ชอบใช้ให้ซักผ้านักใช่ไหม
ชอบใช้ให้กวาดบ้านล้างจาน

โอ้โหเป็นไงแต่ยังยิ้มได้นี่นะ
เออ อาจจะมีเบื้องหลังหรือเปล่า

พออัดคลิปเสร็จเท่านั้นแหละป๊าบ สลับที่กันละนี่แหละคุณ
เอายังไงซะเขาหยอกล้อเล่นกัน
ตีเบาๆแหละตีด้วยความเอ็นดูแหละดูออก อะมันไม่มีผมไม่ อยากเห็นคลิปของคุณอะ
มวยเลยทีมงานใจเย็นหน้าตาผมแย่พออยู่แล้วถ้าโดนทุบโดนตีอีก
มันอาจจะเข้าที่ค่ะมันเกราเลยนะ
เอาที่เขาพูดกันเป็นประโยคยาวว่า
ไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลย